ได้เวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับที่แฟนรายการตลอดข่าวของเราจะได้เฉิดฉาย
เป็นเวลาของหนูน้อยนางแบบคนนี้ไปดูลีลาของเธอกันหน่อยครับ
เฮ้ยผมชอบนะ เออเอ็นดูอะ น่าเอ็นดูอะลูก รู้ปะดิฉันคิดถึงตัวเองตอนเด็กเหมือนกันนะ อย่างนี้
ได้ไหม โพสท่าต่างๆแล้วก็ถ่ายรูป ใช่อันนี้พูดจริง
เอาไว้แล้วดูดู นี่บิดบิดบิดบิดเออโพสต์ไป เออโพสต์ไปอ่า อ่าบุยปากบุยปากเออเออจิกกล้องเออ นั่น แล้วทำไงต่อ

ยังไงซะต้องขอขอบคุณตรีอภิเดชนะฮะที่ส่งภาพของน้องมามาเข้าประกวดกับเราในวันนี้
แน่นอนครับภาพนี้ได้รับการออกอากาศขออนุญาตเอียงตัวแป๊บ

มอบให้กับคุณผู้ชมท่านนี้เลยครับ
ใครอยากได้ของที่ระลึกน่ารัก